คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงที่หนองบัวลำพูนะคะมีสองสามีภรรยาเขาก็ไปล้อมวงดื่มเหล้าอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านนะคะเอาขวานมาจามหัวสามีพระยาคู่นี้จนเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าโมโหค่ะคือสามีพระยาคู่นี้มาดื่มเหล้าที่บ้าน
แล้วยังขโมยเงินไปเจ็ดร้อยพอถามเนี่ยปฏิเสธ
เจ้าของบ้านเลยโมโหเอาขวานมาจามหัวเสียชีวิตสองศพเลยนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลดงสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
พบศพนายบุญช่วงอาจแดงอายุสี่สิบสามและนางดวงรัฐมะลิทองอายุหกสิบสอง
สองสามีพระยาคู่นี้ถูกฟันที่หัวและที่หน้านะคะเสียชีวิตสองศพเลือดไหลนองเต็มบ้านค่ะ
มีขวานผ่าฟืนด้ามไม้วางอยู่ในที่เกิดเหตุมีขวดเหล้าวางอยู่ใกล้ใกล้ศพด้วยนะคะ
นี่คือขวานนะคะที่ใช้ก่อเหตุค่ะ นางอุดรพาพะหมอายุห้าสิบสี่
ก็เปิดร้านขายของอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนะคะนางอุดรคนนี้นะคะ
บอกว่าคนก่อเหตุก็คือเจ้าของบ้านนั่นแหละชื่อว่านายจุลาอาจปาสาอายุห้าสิบสี่
นายจุลาเนี่ยเดินไปที่ร้านแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ย
เอาขวานจามหัวฆ่าสามีพระยาตายที่บ้านศพเนี่ยอยู่ที่บ้านทั้งคู่
เนี่ยค่ะเดินมาบอกนางอุดรแล้วก็บอกว่าสาเหตุก็คือสามีพระยาคู่นี้
ไปกินเหล้าที่บ้านแล้วก็ขโมยเงินไปเจ็ดร้อย
พอจับได้ขอเงินคืนสามีพระยาคู่นี้ปฏิเสธ
เจ้าของบ้านอ้างว่าโมโหเอาขวานจามเลยนะคะ
จามหัวทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านทั้งคู่เลย
อุดรบอกว่าตอนที่นายจุลามาบอกนะไม่เชื่อ
คิดว่านายจุลาพูดไปด้วยความเมาเพราะตอนมาบอกยังเมาอยู่เลย
แต่ว่าผ่านไปสักแป๊บนึงมีคนวิ่งมาบอก
ด้วยอาการตกใจเลยนะว่ามีคนถูกฆ่าตายสองศพ
ก็เลยโอ้โหเชื่อแล้วนายจุลาพูดจริงก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าขาเองบ่ผู้เดียวบ่เจ้าเฮ็ดจังใดผู้ขาว่า คอยกะสับโปะสับโปะสับจะคนสองคนผัวเมียผู้ใด อันซื้อสวงเมียเด้กับเมียมันซื้อยายตุว่าสันว่า อัน สาเหตุเพราะหยัง
เหตุว่าลักเงินไหมค่ะสาเหตุคือลักเงินว่าลักเงินเนาะ ว่าลักเงินเจ็ดร้อยมีเงินเจ็ดร้อยเออผู้ขาก็บ่ค่อยเชื่อดอกเพราะว่าเพิ่นมาส่วนมากเพิ่นสีมาบอกจังซี่ล่ะ ตำรวจก็ไปควบคุมตัวนายจุลานี่ค่ะอาจปาสาอายุห้าสิบสี่
เป็นเจ้าของบ้านนะคะเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ยังเมาอยู่เลยนะคะ ก็นำตัวไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีต่อค่ะ ครับ